เอาล่ะมาดูเรื่องราวเตือนภัยกันหน่อยคุณผู้ชม
หลายคนอยู่บ้านมันหยุด๒อาทิตย์แบบนี้ด้วย
ท่งกลมที่เหมือนเหล็กเส้นในการก่อสร้างอะค่ะแทงฝังลึกเข้าไปที่ข้อเท้าเลยจริงๆ
เรื่องราวนี้คุณหมอท่านหนึ่งโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
แล้วก็ระบุข้อความอธิบายเอาไว้อย่างละเอียดเลยบอกว่า
เป็นเคสของผู้ป่วยชายที่ตัดย่าในสวน
ด้วยเครื่องตัดแบบสะพายไหล่
น้ำมันสะดวกไงมันเบานะ
ใช่หลายคนใช้ใช่ค่ะ
แต่ก็คือว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้สวมรองเท้าบูธหุ้มข้อ
ตอนตัดย่าอยู่เนี่ยมองไม่เห็นใบมีดนะคะ
มันกระทบกับโลหะเกิดประกายไฟ
แล้วพอเวียงมีดอีกครั้งนึงเนี่ยเขาบอกว่า
ผู้ป่วยรู้สึกเสียวที่ข้อเท้าขวาขึ้นมาทันที
แต่ก็ยังคงตัดย่าไป เรื่อยๆนะ เอ้า
คือแบบเสียวแป๊บแต่ก็คิดว่าไม่เป็นอะไรไง

ก็ทนตัดไปเรื่อยจนปวดไม่ไหวแล้ว

พอหยุดพักแล้วก็ก้มลงไปดูที่เท้าตัวเอง
คุณหมอบอกว่าผู้ป่วยเนี่ยโอ้โหแทบจะเป็นลมอะ
เห็นแท่งเหล็กเสียบอยู่ที่ข้อเท้าของตัวเอง

แล้วเหมือนกับว่าเขาลองจะดึงออกมาเองอะ
แต่คุณคุณนึกภาพว่ามันจะปวดขนาดไหน
ขยับข้อเท้าแทบไม่ได้เลย
ก็เลยให้ญาติพามาส่งที่โรงพยาบาลศรีชน
จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละคุณผู้ชม

ทันทีแล้วก็ให้ยาระงับอาการปวด แล้วส่งเอ็กซเรย์คุณผู้ชมดูสิภาพเอ็กซเรย์ เข้าไปลึกมาก
ผู้ชม ลึกจนไปถึงกระดูกอะค่ะ เรื่องนี้คุณหมอก็เลยปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูก เตรียมผ่าตัดเลยคุณ ใช่ค่ะและหลังจากที่ได้ผ่าตัดดึงเหล็กออกมาแล้ว ค่ะ ต้องยังไงอะ ตัดออกเนาะ

เขาเรียกว่าปิดแผลไม่ได้

ต้องเปิดปากแผลให้กว้างนะ

เอาเศษผงดินเศษสนิมเหล็กออกมาให้หมด
คุณหมอตรวจดูอาการแล้วเนี่ยนะคะ
ยังพบว่ากระดูกแตก เอ็นฉีกขาด
ต้องให้ยาต้านเชื้อเข้าเส้น
เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อติดกระดูก
คือแบบอาจจะ อาการ ลุกลาม กันไป อีกนะ ติดเชื้อใช่ไหม ค่ะ
ไม่งั้นอาจจะเป็นภาวะแทรกซ้อนหนักกว่าเดิมจะติดเชื้อกันไป

คุณหมอก็เลยโพสต์ขึ้นมาเพื่อเตือนภัยค่ะ
ให้ระมัดระวังในการทำงานบ้าน
ในการทำความสะอาดเพราะมันไม่ใช่เรื่องเล็กอะจริง
ถ้าลองหลับตาดูนึกภาพนะ
ถ้าเหล็กมันไปกระเด็นโดนในจุดที่เสี่ยงกว่านี้
ท้องเอยหรือบริเวณจุดที่มันอันตราย
ใบหน้าหรืออะไรต่างเนี่ยโอ้ยมันไม่ใช่แค่นี้ไงถูกค่ะคุณหมอก็เลยเตือนภัยกันตรงนี้ยังไง
เอาไว้ด้วยเพิ่มความระมัดระวังกันด้วยอย่าประมาทนะคะคุณผู้ชม ถูกต้องค่ะหรือว่าเวลาเราจะทำการอะไรที่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือแบบนี้เราต้องแต่งตัวไหม มิดชิด
อย่างที่คุณหมอบอกนะคะถ้าจะตัดย่าก็สวมใส่รองเท้าบูธเพราะว่าป้องกันเพราะเราตัดในระดับที่มันใกล้กับขากับข้อเท้า
พวกเครื่องแต่งกายอื่นแว่นตาหมวกหมึกอะไรใส่ป้องกันดีค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคุณผู้ชมนะ